ทีนี้มาดูที่อุดรกันหน่อยค่ะที่ตลาดขายส่งเสื้อผ้าคุณผู้ชม
ชาวบ้านร้านตลาดนี่นะเขาทั้งลุ้นทั้งดีใจ
เพราะว่ามีแม่เนี่ยคลอดลูกแล้วคลอดในห้องน้ำเลยค่ะ
เด็กที่ออกมานี่หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มเลยนะคะ
ด้วยความที่แถวนั้นคือเขาเป็นตลาดเสื้อผ้าไง
เขาก็เอาผ้ามาห่อตัวหนูน้อยกันใหญ่เลย

ถามได้ไหมห้องน้ำมีเบอร์ไหม

เดี๋ยวก่อนให้นับเลยดีกว่าว่าห้องที่เท่าไหร่จากประตู
เดี๋ยวคุณทัศนัยดูคอยนับห้องเดี๋ยวมันมีรถกู้ชีพกู้ภัย
เดี๋ยวฉันจะให้ดูว่ามันเห็นทะเบียนไหม
แต่นี่ค่ะเป็นนาทีชุนละมุนคนเข้าไปเป็นห้องคลอดฉุกเฉินจริง

ผู้หญิงคนนี้นี่ต้องคือพอเธอคลอดมาฉุกเฉินแบบนี้เนี่ยนะคะ
ต้องเอาผ้ามาห่อมาอุ้มเด็กประคองเด็กค่ะ
แล้วก็นำตัวทั้งแม่และเด็กส่งกู้ชีพโรงพยาบาลกรุงเทพอุดร
หลังจากที่นำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งแม่และเด็กอาการปลอดภัยนะคะ
คุณแม่คือนางสาวสิรินภาแก้วคำอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวอุดรธานีก็เป็นพนักงานขายเสื้อผ้าแล้วก็ท้องนี้เป็นท้องที่สองแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยนะคนก็รีบพากันเข้าไปดูเลย
ที่นี่มันคือตลาดเสื้อผ้าค้าส่งที่โบเบ
เลี่ยงเมืองที่อุดรธานี
ทีนี้พอเข้าไปเห็นแม่นั่งอยู่บนโถส้วม
หนูน้อยเป็นเพศหญิงคลอดออกมา
ทุกคนก็ช่วยกันประคองไว้แบบนี้ค่ะ
น้องนี่ดูหน้าตาน่ารักนะคะดูสิ

แข็งแรงดีทุกคนก็ช่วยกันนะคะ
ส่งเด็กขึ้นรถ
แล้วหลังจากนั้นก็ต้องเอาตัวแม่และเด็กส่งโรงพยาบาล
ทีนี้คุณทัศนัยเขาก็ต้องไปส่องทะเบียนรถกู้ชีพ

นักข่าวเราบอกมาสองคัน
คันเลยเหรอใช่มีหกแปดเก้าเจ็ดคันหนึ่ง
อีกคันนึงทะเบียนหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าทะเบียนรถนะ
จริงผู้หลักผู้ใหญ่เขาชอบดูเรื่องของน้ำหนักของเด็ก
คลอดมากี่กรัมเลขข้อมือเท่าไหร่

ก็เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะฮะ